คุณผู้ชมคะคดีของน้องชมพู่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมต้องตามต่อวันนี้
พรุ่งนี้เนี่ยสำคัญมากเพราะมีความคืบหน้าทางคดี
และพรุ่งนี้จะมีความคืบหน้าทางคดีค่อนข้างชัดเจนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่จะเป็นคนแถลงความคืบหน้า
คดีน้องชมพู่ด้วยตัวเองในวันพรุ่งนี้บอกว่าตอนนี้คดีคืบหน้าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เราจะไม่ได้ข้อมูล
ความคืบหน้าทางคดีจากเจ้าหน้าที่เท่าไหร่นักแต่เจ้าหน้าที่เขาทำงานทุกวัน
เขาไม่ได้หยุดพรุ่งนี้ต้องรอฟังเลยต้องดูไทยรัฐทีวีเลยนะคะ
คดีของน้องชมพู่เนี่ยนับวันดูแล้ว๑๔๓วันแล้วนะคะ
โอ้โหที่บ้านกกอกที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะคะ
น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบนะคะหายออกจากบ้านสิบเอ็ดพฤษภาคม
ถูกพบเป็นศพเสียชีวิต สิบสี่ พฤษภาคม ที่ภูเหล็กไฟอะนะคะ
ล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าพรุ่งนี้ต้องรอฟัง
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่
รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการและเป็นผู้รับผิดชอบคดีน้องชมพู่
ตั้งแต่ตอนที่ยังดำรงตำแหน่งรองพบตรเคยลงพื้นที่ไปเองด้วยซ้ำ
ตั้งหลายรอบนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแถลงช่วงบ่ายที่สโมสรตำรวจ
ถนนวิภาวดีรังสิตและจะตอบคำถามทุกคำถามที่นักข่าวสงสัย
ครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะอธิบายบทสรุปทางคดี
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะแล้วก็จะมีการแจกลักษณะคล้ายคล้ายกับเป็น
ว่าอะไรไปเชื่อมไปโยงกับอะไรนำมาซึ่งบทสรุปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ท่านบอกอะค่ะ
คือไล่รายละเอียดเลย ไล่หมดทุกอย่างจะได้รู้ว่า
มันไปเชื่อมโยงกันตรงไหนได้บ้างนะคะ
ส่วนเรื่องหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็มีการตรวจใหม่ซ้ำทั้งหมด
เส้นที่ตกอยู่ข้างศพน้องชมพู่ หนึ่งเส้นนี้สำคัญครับ
ส่งไปตรวจที่สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
มหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติตรวจหาเจ้าของเส้นผมเส้นนี้นะคะ

หลักฐานเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างแต่ว่าตรงนี้ที่เจ้าหน้าที่ตอนนั้นก็เน้นย้ำอยู่เหมือนกัน

ใช่ดังนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ห้ามพลาดจริง
แต่ถ้าตรวจเส้นผมแล้วมันไม่มีพยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติม ครับ
อาจจะต้องพักการสืบสวนสอบสวนไปก่อนอาจจะนะคะ
กว่าจะมีข้อเท็จจริงใหม่ในอนาคตถ้ามีพยานหลักฐานใหม่ก็เริ่มกันใหม่
ถามว่าคดีนี้อายุความกี่ปีท่านบอกว่ายี่สิบปีนะคะ
โอ้แสดงว่า เส้นผมเส้นนี้นี่สำคัญมาก ยังมีเวลา จริง
น่าจะชี้ได้เลยว่าใครอยู่ใกล้กับน้องหรืออะไรยังไงแบบนี้ใช่ไหม
ก่อนที่จะมาพบศพบนภูเหล็กไฟ ใช่แต่ประเด็นคือถึงแม้ว่ารู้
ว่าเส้นผมนี้เป็นของใครแต่มันไม่มีหลักฐานอื่นเชื่อมโยง
ว่าเกี่ยวกับการเสียชีวิตของคดีน้องชมพู่มันก็ไปสรุปไม่ได้ว่าเจ้าของเส้นผมคือผู้ก่อเหตุ

ว่าเขาเป็นคนพามาหรือมาทำร้ายอะไรยังไงมันอาจจะเป็นมาตกอยู่อย่างนี้
อันนี้มันสำคัญเหมือนกันท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอฟังพรุ่งนี้ชัดเลยนะคะก็ต้องรอดูว่าจะออกมาในทิศทางไหน
ข่าวให้ข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะว่ารูปคดีตำรวจอาจจะสรุปในลักษณะแบบนี้นะคะคาดว่านะคะแต่ต้องรอฟังอย่างชัดเจนพรุ่งนี้ คาดว่าจะสรุปได้ว่ามีคนร้ายอุ้มตัวน้องชมพู่ออกไปจากบ้านแน่นอนน้องไม่ได้เดินไปเองค่ะ น่าจะเป็นแบบนี้ ยังไงครับ ครับ อ่า
คนร้ายน่าจะเป็นคนใกล้ชิดมีความคุ้นเคยกับน้องชมพู่เป็นอย่างดี
ที่สำคัญจากการตรวจสอบพฤติกรรมน้องชมพู่ไม่เคยไปไหนด้วยตัวเองและยอมให้คนอุ้มแค่ไม่กี่คน
ดังนั้นมันตีกรอบลงมาได้ว่าใครจะสามารถอุ้มน้องไปได้บ้างโดยที่น้องไม่ร้อง
ครับ คาดว่าจะสรุปสำนวนคดีในลักษณะที่ว่าน้องไม่ได้เดินหลงไปแล้วไปเสียชีวิตเองบนภูเหล็กไฟแน่นอนค่ะ อ่า
คนร้ายมีความใกล้ชิดเข้านอกออกในบ้านน้องชมพู่ได้ รวมทั้งรู้จักพื้นที่ภูเหล็กไฟที่นำศพไปทิ้งเป็นอย่างดี โอ้โห
แต่ตอนนี้ตอนนี้ที่ยังเคาะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะมูลเหตุจูงใจต้องรอให้มันชัดคาดว่าอาจจะไม่ตั้งใจนะ
ไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นเหตุฆาตกรรม แต่อาจจะบังเอิญทำให้น้องเสียชีวิตคาดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ซึ่งระหว่างทางที่เราติดตามข่าวคดีน้องชมพู่มาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในข้อสันนิษฐาน ใช่ไหมว่าคนร้ายก็อาจจะแค่ตั้งใจพาไป แต่มันเกินเลยไปถึงขั้นเด็กเสียชีวิต ถูกค่ะ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็พาไปทิ้งบนภูเหล็กไฟอะไรอย่างนั้นเนี่ยประมาณอย่าง
ว่านะโอ้โหฟังแบบนี้แล้ว พรุ่งนี้น่าจะเข้มข้นนะการแถลงอะ
กี่ยวกับคดีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกนะฮะท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้เปิดไทยรัฐทีวีเดี๋ยวเราจะถ่ายทอดสดให้ให้ได้ฟังกันเลยฮะ ช่วงในการแถลงข่าว
เนี่ยนะครับว่าผลของการแถลงจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะ
เปิดตั้งแต่เอาเป็นว่าตั้งแต่ข่าวเที่ยงของไทยรัฐทีวี

รายการพิเศษไปถึงบ่ายโมงบ่ายครึ่งแถลงเนี่ย
ให้ชมกันสดฟังพร้อมกัน
ว่าสุดท้ายเนี่ยสรุปแล้วพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะไหน
แถลงสรุปคดีแถลงความคืบหน้า
หรือแถลงปิดคดีหรือแถลงพักคดี

ไปดูตรงนี้หน่อยท่านผู้ชมครับ
คือต้องยอมรับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ตั้งแต่มีคดีน้องชมพู่
และในวันที่คุณแม่ของน้องชมพู่

สงสัยลุงพล นายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่นี่ฮะ
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา
ซึ่งอยู่ที่บ้านกกอกที่มุกดาหารไปคุยกับลุงพล
ถามลุงพลว่าเอาพรุ่งนี้ตำรวจจะแถลงแล้วเนี่ย
พบตลที่ท่านก็รับผิดชอบคดีนี้มาตั้งแต่เป็นรองพบตร
จะเริ่มงานแรกด้วยการแถลงเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะ
ในวันพรุ่งนี้เนี่ยเอาลุงพลว่ายังไง
ลุงพลนะครับบอกว่าที่ตำรวจจะแถลงวันพรุ่งนี้
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะฮะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่ตำรวจจะแถลง
เพราะเป็นสิ่งที่ลุงพลเนี่ยเขาบอกว่าเขาเรียกร้อง
ทางตำรวจเนี่ยออกมาพูดอยู่ตลอดอยู่แล้ว
แล้ววันพรุ่งนี้ลุงพลบอกว่าลุงพลกับป้าแตน
จะไปนั่งฟังคำแถลงของตำรวจที่กรุงเทพด้วย
สโมสรตำรวจถนนวิภาวดี
เนื่องจากมีหลายคำถามที่ลุงพลบอกว่า
อยากจะถามทางตำรวจเหลือเกิน
อย่างเช่นเรื่องที่ตำรวจได้บอกกับลุงพล
ในวันที่เอาคลิปเสียงไปให้กับผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร

ที่หมอปลาเขาเผยแพร่ทางช่องยูทูปของเขา
บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง
ตอนหลังผู้ใหญ่บ้านกกอกเขาก็ไปแจ้งความอะ
คลิปเสียงเนี้ยเอาไปยื่นให้กับผู้บังคับการ
และวันนั้นตำรวจที่มุกดาหารก็บอกกับลุงพลว่าตัวเขาไม่ใช่ผู้ต้องสงสัย
และตำรวจไม่ได้สงสัยในตัวลุงพล แต่เมื่อพรุ่งนี้ผบตรจะแถลง
จึงอยากไปฟังด้วยตัวเองและอยากให้ตำรวจชี้แจงในเรื่องนี้
ผ่านสื่อทั้งหลายให้หน่อย ทุกคนจะได้หายสงสัยในตัวลุงพล
เหมือนกับตำรวจที่มุกดาหารบอกกับลุงพล อยากจะไปฟังและถามตำรวจ ค่ะ
และให้ตำรวจพูดชัดในเวทีแถลงพรุ่งนี้ด้วยอันนี้ลุงพลเขาบอกกับเรา
ส่วนกระแสข่าวที่ออกมาบอกว่าการแถลงวันพรุ่งนี้
อาจจะออกมาลักษณะที่ยังมีหลักฐานไม่เพียงพอไม่ชัดเจนพอ
หรือว่ายังไม่มีอะไรมากกว่านี้อาจจะต้องพักคดีไว้ก่อน
นายชัยพลวิพา ลุงเขยน้องชมพู่นะฮะบอกว่าถ้าตำรวจจะพักคดี
ตำรวจก็ต้องชี้แจงเรื่องของตัวเขาด้วย ต้องชี้แจงให้ตัวลุงพลเนี่ย
เขาหายและพ้นจากการเป็นผู้ถูกสงสัยผู้ต้องสงสัยหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่
เพราะถ้าตำรวจไม่ชี้แจงแล้วบอกแค่ว่าเอาพักคดีแล้วก็ปล่อยเลยตามเลย
แต่คดีนี้อายุความมันถึงยี่สิบปี ลุงพลบอกว่าเท่ากับว่าเขาก็ต้องเป็น อืม
ตกเป็นคนที่ถูกสงสัยอยู่แบบนี้ไปอีกยี่สิบปีหรือ
แล้วถ้าตำรวจไม่ชี้แจงเนี่ย เขาจะไปทำมาหากินทำงานอะไรยังไงมันก็ลำบากไปหมด
ก็เลยอยากเรียกร้องให้กับตำรวจนะฮะว่าถ้าพรุ่งนี้จะพักคดีเนี่ย
ยังไงช่วยชี้แจงให้เคลียร์ด้วยในเรื่องสถานะของตัวลุงพลเนี่ย
เรื่องพวกนี้ช่วยจัดการให้เขาหน่อย

ส่วนนั้นด้วยแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะ ไปที่กรุงเทพแต่เช้าครับ
ทางครอบครัวพยายามที่จะ เรียกร้องให้ เจ้าหน้าที่ที่ทำงาน
ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะเรื่องการแถลงว่า
ใครมีประเด็นอะไรที่ตำรวจเขาสงสัยอะไรก็ น่าจะ
คือมันนานแล้วทุกคนก็อึดอัด
ต่างคนก็ต่างอยากรู้ความเคลื่อนไหวครับ
ก็ดีใจครับดีใจที่ท่านท่านอ่า
เขาเรียกว่าถึงเวลาที่ท่านจะต้องต้องทำหน้าที่
คือการแถลงให้ให้ทุกคนทราบนะครับ
ก็ดีใจครับสำหรับการพักคดีผมก็ยังคิดว่า

การพักคดีก็มีการสืบสวนสอบสวนต่อเนื่องได้
แต่ก็ต้องให้ทุกฝ่ายที่ทางพ่อแม่เขาสงสัยมาโดยตลอดเนี่ย
ให้ทุกคนต้องต้องให้สังคมรับรู้ว่าเออ
คนไหนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรพวกนี้
เขาจะได้ทำงานหรือทำอะไรที่เปิดเผยได้
อันนี้ไม่ใช่แต่ผมนะที่ทำงานที่ไหนไม่ได้
เพราะว่าถ้าถ้าตกเป็นผู้ต้องสงสัยโดยที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้มีการแถลงว่า

ซึ่งผมก็ได้รับได้รับฟังจากตำรวจหลายท่านที่ได้มีโอกาสได้คุย
เขาบอกว่าตำรวจไม่เคยสงสัยในตัวลุงเลย
ไม่เคยพูดด้วยว่าลุงเป็นผู้ต้องสงสัยอะไรประมาณนี้
ก็มันเป็นการพูดที่ไม่ได้พูดผ่านสื่อ
ซึ่งมันทำให้เหมือนกับเหมือนเราคุยกันเล่น

คนที่เขาดูสื่อเขาจะรู้ว่าเออตำรวจพูดแล้วนะอะไรประมาณนี้ครับ
อันนี้ถ้าว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยไปถึงยี่สิบปีนะ
ตามอายุที่ว่าอายุคดีของอายุความของคดีก็มันก็เป็นไปได้ครับ
เพราะว่าทุกคนก็ต้องหาหลักฐานต่างมายืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์
ซึ่งผมก็ยังยืนยันเสมอว่าถ้าจะเป็นการพักคดี
ผมก็ยังจะต่อสู้ต่อไปเรื่องการหาคนที่กระทำความผิด
ที่ทำกับหลานชมพู่ครับ
ขณะที่ป้าแตนครับป้าแตนภรรยาลุงพลนะฮะ
ก็คือป้าแท้ของน้องชมพู่เลยฮะ
พี่สาวของนางสาวิตรีนางสาวิตรีวงศรีชานะเนี่ยฮะ

แตนบอกว่าหากตำรวจจะพักคดีจริงเนี่ยนะ
ยังไงช่วยเคลียร์ครอบครัวป้าแตนให้หน่อย
สถานะครอบครัวของป้าแตนเนี่ยต้องไม่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
กรณีถ้าจะแถลงว่าพักคดีนะ
แม้ตำรวจจะเคยบอกว่าที่ผ่านมาตำรวจไม่เคยสงสัยในตัวลุงพลเลย
แต่ทำไมการกระทำของตำรวจมันดูตรงกันข้าม
เพราะถ้าไม่สงสัยในตัวลุงพลเนี่ย
ทำไมตำรวจถึงมาพุ่งเป้าที่ลุงพล
อย่างเช่นมาค้นบ้านมาค้นข้าวของ
ถ้าตำรวจไม่ได้สงสัยตั้งแต่แรก
ทำไมไม่ค่อยเก็บหลักฐานจากที่อื่นก่อน
แต่นี่ทำไมช่วงแรกถึงพุ่งมาที่บ้านลุงพลก่อนเลย

ถ้าจะพักคดีโดยไม่เคลียร์สถานะลุงพลกับป้าแตน

ก็จะช่วยการลดรอยร้าวของคนในครอบครัวได้ด้วย

ถ้าตำรวจชี้แจงเสร็จพรุ่งนี้ปุ๊บ
ก็พร้อมจะกลับมาคุยกับครอบครัวน้องชมพู่ทันที
เราก็คงขวางอะไรเขาไม่ได้เพราะเขาเป็นเจ้าหน้าที่
ริง ก็จะรอดู ป้าก็จะไปถามเคลียร์พรุ่งนี้ไง ได้ไหม
เป็นยังไงอะอยากได้ความสว่างให้กับตัวเองอยากให้ความโล่งอยากได้ความแบบกระจ่างกับ

แต่ความจริงที่มันมันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย
สิ่งที่คุณกระทำกับเราเนี่ยมันไม่ใช่เพราะคุณเล็งมาที่เราแทนที่จะอยู่ระแวกใกล้เคียงก่อน
แล้วค่อยมาหาเราเนี่ยคุณมาแบบท้ายหมู่บ้านก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับลุงกับป้าเนี่ยเรา สำหรับความคิดลุงกับป้านะ เราเล็งเห็นว่าคุณสงสัยเรา
มากกว่าที่น้องสงสัยอีกอะ ก็คืออย่างวันนั้นที่มาค้นบ้าน
ใช่ทุกอย่างทุกอย่างคือทุกคนที่ขึ้นเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ในสายตาตำรวจเนี่ย ลุงกับคือบ้านลุงจะหนักสุด
หนักสุดคือคุณพุ่งมาที่เราจนหนักสุดแล้ว
เราได้คุยกับเจ้าที่หลายคนเขาบอกว่าก็คือเหมือนกับข้างใน
เนอะเราเราคุยกันอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับสงสัยลุงอยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้ด้วยความรู้สึกเราอยากให้คุณเคลียร์ด้วยคำพวกเนี้ย
ไม่ใช่ว่าคุณพูดออกมาแบบว่าไม่สงสัยแต่คุณทำอะ
มันยิ่งกว่าอะไรอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมครับ
วันนี้คดีน้องชมพู่กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งเพราะพรุ่งนี้
พบตรคนใหม่ที่รับผิดชอบคดีน้องชมพู่มาตั้งแต่เป็นรองพบตร
จะแถลงข่าวนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของคดีนะครับ
บ่ายโมงครึ่งพรุ่งนี้นะครับท่านเปิดไทยรัฐทีวีดูเลยนะฮะ
และนี่ฮะป้าแตนแล้วก็ลุงพลนะ
เขาบอกว่าเขาจะไปฟังด้วยตัวเองที่กรุงเทพที่สโมสรตำรวจ
ตำรวจแม้ไม่เคยตั้งใครเป็นแจ้งข้อหากับใคร
ใครเป็นผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหายังไม่เคยแจ้งทั้งสิ้น
แต่ลุงพลเขาบอกว่าก็เขาถูกแม่น้องชมพู่
ที่ถือว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าสงสัยเขา
ค่ะแล้วคดีอายุความตั้งยี่สิบปีถ้าพักคดีลุงพลเขาก็กลัวว่า

ใช่ก็เลยอยากไปฟังแถลงชัดถ้าจะพักคดีก็อยากจะถาม
ตำรวจยกมือถามเลยว่าท่านช่วยเคลียร์สถานะผมให้หน่อยได้ไหมครับ
อะไรประมาณอย่างเนี้ยนะฮะแต่อยู่ที่ว่า

ลุงพลกับป้าแตงบอกว่าจะไปฟังนะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะเดิมเนี่ยจะเข้ากรุงเทพอยู่แล้ว

ก็เลยจะไปฟังแถลงข่าวซะเลยที่กรุงเทพที่พบตรจะแถลง
ทีนี้ค่ะระหว่างที่รอพบตรแถลงในวันพรุ่งนี้
ทีมข่าวของเราก็เลยพยายามไปคุยกับคนที่อยู่ในข่าวคดีน้องชมพู่หลายๆคนนะคะ

ทีมข่าวของเราไปที่บ้านที่จังหวัดเพชรบุรีคือในฐานะที่หมอปลาเองก็เป็นคนในข่าวนี้
เพราะหมอปลาออกมายืนเคียงข้างลุงพลตลอดนี่นะคะหมอปลาบอกว่าเป็นเรื่องดีค่ะ
ที่ท่านผบตรที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่งใหม่ ก็จะได้พูดถึงผลงานของท่าน
เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ถ้ายิ่งโอ้โหจับคนร้ายได้เนี่ยนะมันจะยิ่งดีมากเลยนะคะ
หมอปลาบอกว่าแต่สิ่งที่กังวลก็คือกลัวว่าตำรวจจะพักคดีเอาไว้ก่อน
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงหมอปลาบอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันจะน่าเสียดายมากสี่เดือนเนี่ยค่ะ
คลิปเสียงก็ได้มอบให้กับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารไปแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าพบตรได้ฟังคลิปเสียงจากทางหมอปลาหรือเปล่า
หมอปลาเชื่อว่าคลิปเสียงดังกล่าวเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสืบสวนสอบสวนคดีนะคะ
ที่หมอปลาเขาบอกมีสี่คลิปแล้วก็มีคลิปพิเศษอะไรออกมาเนี่ยนะคะ ครับ
หมอปลาบอกว่าในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหลุงพลนี่โดนหลายอย่าง
ไป ค้นบ้าน ไปค้นรถลุงพล นี่ค่ะทั้งๆที่หมอปลาบอกว่าไม่รู้ว่ามีหมายอะไรชัดเจนหรือเปล่า
กลายเป็นว่าคนในสังคมก็พุ่งเป้าสงสัยในตัวลุงพลไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ผ่านมาตั้งแต่เป็นข่าวคดีน้องชมพู่เนี่ยค่ะ มันเป็นธรรมต่อลุงพลไหมหมอปลาตั้งข้อคำถามเอาไว้นะคะก็เลยอยากจะรู้ว่า วันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะชัดเจนขนาดไหน
เดี๋ยวหมอปลาไปด้วยนะคะไม่ใช่แค่ลุงพลป้าแตนนะคะหมอปลาไปด้วยนะคะเดี๋ยวทนายความก็จะไปด้วย
บอกว่าคืออยากจะไปฟังให้สิ้นสงสัยอยากฟังจากผบตรด้วยตัวเองค่ะ
ต้องการให้ผบตรคนใหม่เนี่ยจับตัวผู้ร้ายคนนี้ให้ได้อย่างไวนะเพราะตำรวจไทยเก่งที่สุดในโลกอยู่แล้วนะครับ
ครอบครัวลุงพล บอบช้ำมามากแล้ว คุณจะอ้างว่าคุณไม่เคยสงสัย ในตัวลุงพลแต่พฤติกรรม ของเจ้าหน้าที่ ที่เข้าไปในบ้านลุง นะ
เข้าไปลื้อไปค้นนั่นน่ะคือพฤติกรรมมันส่อเสียดซึ่งคุณจะอ้างไม่ได้หรอกว่า คุณไม่เคยกล่าวหาว่าใคร นะ
คนไม่เคยกล่าวหาว่าลุงพลคือผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยแต่พฤติกรรมกับคำพูดมันสวนทางกัน
ส่วนอีกบ้านหนึ่งอะผ่านมาร้อยวัน เพิ่งไปเอากล้องหน้ารถนะ ซึ่งตัวน้องเองเนี่ยก็หายจากบ้านหลังหน้าบ้านหลังนั้น
แต่ดันมาค้นบ้านลุงพล รีบค้นเลยแต่ไอ้บ้านหลังนั้นทำไมถึงไม่ค้นแบบบ้านลุงพลอันนี้ก็คือ เราอยากขอความเป็นธรรมจากท่านผบ.ตรคนใหม่ด้วยครับ
ยังไงก็ฝากถึงท่านผบตรคนใหม่นะครับ รับตำแหน่งใหม่ๆ ลองทำอะไรให้มันเห็นผลหน่อยดิฮะคือผมคาดหวังว่าผบต.
ท่านผู้ชมครับส่วนความเคลื่อนไหวทางคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่นะฮะ วันนี้คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับ แล้วก็น้าแตนะที่เป็น น้าชายน้องชมพู่ไปที่สภ.ค่ะ กกตูมฮะที่นี่ฮะ
ที่สพกกตูมนะครับคือไม่ได้มีอะไรมาสอบปากคำอะไรเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นะเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยณแตเขาจะมาดูเจ้าของ เฟซบุ๊ก คนหนึ่งนะครับ
เจ้าของเฟซบุ๊คคนนี้ได้ไปโพสต์พาดพิงเรื่องการทำงานในคดีน้องชมพู่ของสพกกตูม แล้วก็มีการฟ้องร้องคดีกันไว้มีหมายเรียกมาให้สอบปากคำ
แล้วก็ต้องมารับทราบข้อกล่าวหาในคดีหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณา แล้วก็เอาภาพผู้อื่นไปลงโดยไม่รับอนุญาตนี่ฮะตำรวจเขาเรียกมานะครับ
ซึ่งณแตเนี่ยเขาก็เคยแจ้งความเจ้าของเฟซบุ๊คคนนี้ไว้เหมือนกัน หลังจากที่โพสต์กล่าวหาว่าณแตเป็นเจ้าของถุงมือที่พบใกล้ศพน้องชมพู่
เนื่องจากณแตเขามีอาชีพเลี้ยงหนูแล้วถุงมือมันคล้าย แล้วยังสั่งถุงมือเลี้ยงหนูมาขายด้วย
นาแตก็เลยต้องมายืนยันกับตำรวจว่าเจ้าของเฟซบุ๊คคนนี้ก็คือคนที่โพสต์กล่าวหานาแตจนเสียหายเหมือนกัน
วันนี้เราก็เลยคุยกับคุณแม่น้องชมพู่นี่นะฮะคุณแม่น้องชมพู่นะครับนั่งอยู่กับณแตนี่นะฮะ
คุณจิรยุทธ์ก็ไปถามว่าเออแม่พรุ่งนี้ผบตรจะแถลงเรื่องคดีของลูกสาวน้องชมพู่เนี่ย
นี่คุณพ่อนะฮะยืนอยู่นะฮะ แม่น้องชมพู่บอกว่าการแถลงวันพรุ่งนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า
ตำรวจเนี่ยจะแถลงว่าแบบไหนอะไรยังไง เพราะว่าตำรวจก็ไม่ได้บอกกับแม่น้องชมพู่ ค่ะ
แต่ก็ดีใจที่ตำรวจจะมีความคืบหน้าจะแถลงชี้แจงเรื่องราวต่างเกี่ยวกับคดีของลูกสาว
เพราะตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบห้าเดือนแล้วจะได้รู้ว่าตำรวจเนี่ยสืบสวนสอบสวนไปถึงขั้นไหนอะไรยังไง
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าการแถลงจะอาจจะออกมาลักษณะการพักคดี
แม่น้องชมพู่บอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของตำรวจ
แต่ถ้าตำรวจจะพักคดีก็อยากทราบเหตุผลว่าทำไมถึงพักคดี
ก็อยากให้แจ้งมาทางครอบครัวด้วยว่าพักคดีเพราะอะไรแล้วจากนั้นมันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงต่อ
ทีนี้นะคะทางอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยที่ก็ติดตามคดีนี้มาอย่างต่อเนื่อง
ทีมข่าวของเราก็เคยไปสัมภาษณ์ขอให้ท่านช่วยวิเคราะห์เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่เนี่ยค่ะ
ท่านก็บอกว่าโอ้โหเป็นเรื่องดีนะคะ
ก็จะเป็นครั้งแรกที่มีการแถลงโดยผู้ที่รับผิดชอบคดีนี้โดยตรง
ซึ่งแนวทางคดีไม่ใช่การคาดการณ์จากสื่อมวลชนจากนักวิชาการ
หรือผู้รู้ที่ไม่ได้ลงไปทำงานจริงด้วยซ้ำ
ในวันพรุ่งนี้นะคะคาดว่าจะเป็นสองแนวทางนี้หนึ่ง มีหลักฐานเพียงพอ
สามารถดำเนินการสืบสวนสอบสวนคดีต่อไปได้
แต่อาจจะรอหลักฐานสำคัญบางชิ้นที่อยู่ระหว่างการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์

แนวทางที่สอง คือสรุปสำนวนเสนอไปยังพนักงานอัยการ
เพื่อขอให้งดการสอบสวนคดีเอาไว้ก่อน
กว่าจะมีพยานหลักฐานสำคัญในคดีใหม่
เนื่องจากชุดคลี่คลายคดีดำเนินการสืบสวนมาระยะหนึ่ง
ยังไม่พบตัวผู้ต้องสงสัยในคดี
ถ้ามีพยานหลักฐานใหม่ก็สามารถนำคดีกลับมาทำใหม่ได้
ไม่ใช่การยกเลิกสืบสวนสอบสวนคดี
นี่นะคะอาจจะเป็นสองแนวทางนี้ค่ะ
แนวทางใดแนวทางหนึ่งแล้วค่ะ ผลนิติวิทยาศาสตร์ อาจจะจากเส้นผมจากร่างกายอะไรต่างๆเมื่อยังรอผล นิติวิทยาศาสตร์ ผลนี้ยังไม่ออกมา คดีนี้มัน
ก็ต้องทำการ สืบสวนสอบสวนต่อไป แต่ ถ้าพรุ่งนี้ สรุปว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันจบแล้ว
ไม่รู้ตัวผู้กระทำความผิด
เราก็ต้องมาดูว่าคดีนี้โทษมันอย่างไร
ถ้าโทษต่ำกว่าสามปี
พนักงานสอบสวนก็มีความเห็นงดการสอบสวนได้เลย
และส่งสำนวนการสอบสวนเนี่ยไปให้กับอายการพร้อมความเห็น
แต่คดีนี้ถ้าเป็นคดีที่โทษเกินสามปี
พนักงานสอบสวนก็จะส่งสำนวนการสอบสวน
ให้อายการและมีความเห็นควรให้งดการสอบสวน
แล้วมีความเป็นไปได้ไหมคะที่พรุ่งนี้การแถลงเนี่ยอาจจะออกมาเลยว่าผู้ต้องสงสัย คือในกอในขอในงออย่างเงี้ยค่ะ ผมว่า

ผมไม่รู้ผมไม่ได้ทำสำนวน
แต่เท่าที่ฟังเนี่ย ทางเขายังรอผลนิติวิทยาศาสตร์บางตัวอยู่
ดังนั้นเมื่อยังรอผลนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
เขาก็ต้องรอผลนิติวิทยาศาสตร์มาเพื่อเป็นพยานหลักฐานในการบ่งชี้
ดังนั้นผมว่าคิดว่าถ้ายังไม่ผลนิติวิทยาศาสตร์ยังไม่ครบเนี่ย
ผมว่าเขายังไม่ไม่ชี้ยังไม่มีทำชี้ว่าเป็นหนึ่งหรือสอง
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเรานะคะ
คุณวิมลวันก็เลยถามพลตำรวจตรีวิชัยว่า
แล้วแบบนี้อย่างที่ลุงพลป้าแตนหมอปลาบอกอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเองจะไปฟังจากปากของพบตรเองเนี่ยมันได้ไหม
นี่นะคะท่านก็บอกว่าได้นะคะ
ลุงพลไม่ใช่ผู้ต้องหาในคดีนี้ก็เป็นประชาชนคนนึง
ก็มีสิทธิ์ไปฟังการแถลงข่าว
ส่วนจะมีนัยยะสำคัญอะไรหรือเปล่าท่านก็บอกว่าท่านก็ออกความเห็นไม่ได้
แต่สิ่งที่อยากจะฝากไปก็คือแฟนคลับกองเชียร์เนี่ยค่ะ
ก็ต้องเข้าใจการทำงานเข้าใจการทำหน้าที่ของตำรวจด้วย
ตำรวจยึดพยานหลักฐานเป็นสำคัญไม่ได้ยึดโยงกับกระแสอะไรทั้งนั้น
นี่นะคะผลจะออกมายังไงประชาชนต้องฟังรายละเอียด
ก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ ว่ากระแสกับหลักฐานการกฎหมายเนี่ยมันไม่ใช่ไม่เหมือนกันนะ คือบางทีเราก็มีกระแสไปว่าคนนั้นดีคนนั้นชั่วคนนี้ก็ว่าไปแล้วทำเป็นกระแสทำเป็นดราม่ากัน
ก็ว่าไป แต่คดีที่ของตำรวจทำเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับหลักฐานแท้
เพราะถ้าเราจะเอากระแสไม่ได้ต้องมีหลักฐานพยาน
ถึงจะเอาคนใดคนหนึ่งมาเป็นผู้ต้องสงสัย
หรือมาดำเนินคดีได้หรือคนที่กองเชียร์ใครก็แล้วแต่
ต้องเข้าใจตำรวจต้องดำเนินการตามพยานหลักฐาน
เพราะฉะนั้นที่เราถามกันมานานพอสมควรนะฮะ
ว่าความคืบหน้าทางคดีเนี่ยเป็นแบบไหนยังไง

ผบตรแถลงเองบ่ายโมงครึ่งท่านติดตามทางไทยรัฐทีวีนะครับ